คุณผู้ชมฮะวันนี้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างหลังให้ดีนะ

ใช่ครับเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์แบบว่าลอตเตอรี่โอละวนโอละเวงกันอีกแล้ว

เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง คนขายลอตเตอรี่เขาเรียกว่าป๋าโอป๋า
คือป่าโอก็มาดูที่แผงลอตเตอรี่ที่วัดสว่างอารมณ์

แล้วก็บอกว่าเงินไม่พอเดี๋ยวขอซื้อเดี๋ยวขอจองอันนี้ไว้ก่อน

แต่ทีนี้ป่าโอคนซื้อเขาจำได้ว่ามันเป็นเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองใบสิบสองล้าน
แต่ทีนี้ไปทวงถามจากพ่อค้าพ่อค้าบอกไม่มี

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ทางป่าโอลูกค้าเป็นคนซื้อเนี่ยนะฮะ
ทวงถามที่บ้านพักของพ่อค้าลอตเตอรี่นะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
นี่แหละครับถือว่าเป็นคลิปเหตุการณ์ของกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นลูกค้า
แล้วก็ไปจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สองใบกับพ่อค้าที่พักอาศัยอยู่บ้านนี้นะครับ
แล้วสลากสองใบนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งคือแปดสาม
ทีนี้ครับคือเขาบอกว่าเขาไปซื้อกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ
คือเงินไม่พอแหละก็เลยไปจองสองใบนี้ไว้กับพ่อค้า
และทีนี้โอ้โหตลอดช่วงระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
จนกระทั่งถึงวันที่ต้องไปทวงถามที่บ้านของพ่อค้า
คือวันที่ เจ็ด มีนาคมหลังสลากมันออกไปแล้วด้วยออกรางวัลไปแล้วด้วยนะครับ
ทวงถามก็ไม่เจอตัวพ่อค้านะฮะ
แล้วก็ทางญาติของพ่อค้าออกมารับหน้าแทน
แล้วก็บอกว่ามาข่มขู่มากันโชคทรัพย์อะไรกันหรือเปล่า
คุยกันไม่รู้เรื่องครับก็เลยแยกย้ายกันไป
และวันที่เก้ามีนาคมทางฝั่งของตัวลูกค้าก็ไปทวงถามที่บ้าน
เพื่อไปเจรจากับพ่อค้าอีกว่าตกลงแล้วลอตเตอรี่สองใบอยู่ไหนนะครับ
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ
จากกรณีนี้เป็นกรณีที่ฝ่ายผู้ซื้อก็คือ
นายละม่อมบุญเสือหรือว่าปาโออายุห้าสิบเก้าปี
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

เพราะไปทวงสลากจากตัวพ่อค้าสองรอบ
คือวันที่เจ็ดมีนาคมกับวันที่เก้ามีนาคม
คุยกันไม่รู้เรื่องทั้งสองรอบเลย
ก็เลยมาแจ้งความเอาไว้วันที่สิบมีนาคมนะครับ
โดยปาโอคนซื้อบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือไปดูตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ
แล้วปรากฏก็เดินไปที่แผงของนายโกศลนะครับ
ทีนี้ก็เลือกซื้อสลากชุดมาสี่ชุดนะครับ
ชำระเงินไปเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เหลือไปเห็นอีก
โดยป่าโอบอกว่าจำได้ว่ามันน่าจะเป็นเลขนี้ฮะ

ขอซื้อนะแต่เงินไม่พอขอจองซื้อไว้ก่อนแล้วกัน
ฝากไว้สองใบนี้เก็บไว้เลยอย่าให้ใคร ปรากฏว่าอันนี้เป็นคำให้การของป๋าโอนะ
โอคนซื้อบอกว่านายโกศลพ่อค้าก็ตอบตกลงแล้วก็มีการลงชื่อไว้ในกระดาษหนึ่งแผ่น
ไม่ใช่ลงชื่อไว้หลังลอตเตอรี่นะลงชื่อไว้ในกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ
ที่นายโกศลพ่อค้าเขาจะลงลิสต์ไว้ว่าใครจองใครอะไรไว้บ้าง
แล้วก็ยังมีการใช้แม็กซ์เย็บติดไว้กับลอตเตอรี่ด้วยซ้ำ
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ป่าโอลูกค้าเขางานยุ่ง
ก็เลยหลงลืมไปแล้วหนึ่งวันกระทั่งวันออกรางวัลคือหนึ่งมีนาคม
โอก็เดินทางไปที่วัดสว่างอารมณ์ในตอนเช้า
เพื่อที่จะนำเงินไปจ่ายให้นายโกศล
แต่ทีนี้ไม่พบแผงนายโกศล
ก็เลยกลับมาในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนั่งรอจนบ่ายสอง
ก็ไม่พบว่านายโกศลจะมาขายลอตเตอรี่อีก
ทราบอีกทีในช่วงเย็นของวันที่หนึ่งมีนาคมนั่นแหละครับ
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบที่เขาจองซื้อไว้
ทีนี้เขาก็กลับมาอีกเพื่อจะเอาลอตเตอรี่จากนายโกศล

ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนกระทั่งพยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
ไปหาที่บ้านก็วันที่เจ็ดมีนาคมไม่เจอ
ไปอีกทีวันที่เก้ามีนาคมนายโกศลออกมาเจอ
แต่ก็บอกว่าสลากสองใบนั้นไม่มีแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ถูกรางวัลทีนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความนะครับ
ส่วนพยานที่ ปาโอซึ่งเป็นผู้ซื้อ
บอกว่าผมมีนะผมมีพยาน
พยานคนนั้นคือนายทงธนชัยชุนใช้อายุห้าสิบสามปีนะครับ
นายธงธนชัยก็บอกว่าจำได้ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
เขาเองก็สั่งซื้อลอตเตอรี่กับพ่อค้าโกศลเอาไว้แล้วก็เข้าไปรับลอตเตอรี่ด้วยตัวเอง
และขณะที่พ่อค้าโกศลกำลังดึงลอตเตอรี่ออกจากกระเป๋าสะพาย
เขายังมองเห็นในที่พ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้เขาเหมือนแม็กซ์ไว้รวบไว้
ยังเห็นหมายเลขแปด สาม ห้า ห้า สาม แปด สองใบอยู่เลยเขายังบอกว่าเลขสวยดีนะ
ก็เลยพูดไปว่าเลขนี้มีคนจองมีคนซื้อหรือยังจะขอซื้อต่อได้ไหม
นายโกศลพ่อค้ายังบอกกลับมาเลยบอกว่าไม่ได้เป็นของพี่โอเขา
ทีนี้ครับนายทงธนชัยก็เลยมาเป็นพยานให้กับฝั่งพี่โอ
บอกว่าเขาเห็นลอตเตอรี่ใบนั้นสองใบนั้นอยู่ในแผงของพ่อค้าโกศลจริง
แล้วก็เขียนชื่อของพี่โอหรือว่านายละม่อมไว้จริง ค่ะ
ทีนี้ครับ เมื่อวานช่วงเย็น พ่อค้าโกศลออกมาแถลงพร้อมกับทนายแล้วนะคุณนะ
ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับนำต้นคั่วสลากมายืนยันเลยนะครับ
โดยบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าสลากมา เปิดแผงที่วัดสว่างอารมณ์ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือน
และปกติถ้าใครมาจองสลากเนี่ยเขาจะเขียนไว้ที่ต้นคั่วเหมือนทุกครั้ง
งวดนี้ก็ถ่ายหน้าปกลอตเตอรี่หน้าปกสลากชุดที่ถูกรางวัล
ที่หนึ่งคือเล่มที่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน
โดยในเล่มมันมีเพียงใบเดียวที่ถูกรางวัลไม่ได้มีสองใบ
อย่างที่ป่าโอเขากล่าวอ้างและไอ้ใบเดียวที่ถูกรางวัลนั้นน่ะ
คนที่ถูกคือคนงานเมียนมา เขาซื้อใบนั้นไปเขาถูกรางวัล เอาไม่ได้ปะโอ้
เขาเอาไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วเขาให้ผม ไปขึ้นเงินให้ด้วยซ้ำ
เพราะเขาติดเรื่องของบัตรเรื่องของอะไรต่างอาณา
ผมก็ไปขึ้นเงินหกล้านบาทให้แรงงานชาวเมียนมาคนนั้นเรียบร้อย
ผมไม่มีสองใบดังที่ป่าโอกล่าวอ้างนะครับ
พอช่วงที่พ่อค้าโกศลอยู่กับทนายความกำลังชี้แจงกับสื่อมวลชน
โชว์ต้นคั่วบอกว่าไอ้ต้นคั่วเลขชุดทั้งหลายแหล่นะฮะ
ของแผงเขาเนี่ยไม่มีเลขแปด สาม ห้า ห้า สาม แปด สองใบ มีใบเดียว
มีใบเดียวเขาเลย แยกไว้เป็นกลุ่มประเภทใบเดียว ค่ะ
ส่วนไอ้ที่เป็นชุดสองใบไม่มีเขาก็ยืนยัน
แต่ขณะแถลงข่าวอยู่คุณป๋าโอเดินพลวดเข้ามาในวงแถลงข่าว
นักข่าวตกใจบอกป่าป่าใจเย็นนะใจเย็นค่อยพูดคุยกันนะ

ทีนี้ฮะปาโอก็มายืนยันมาถามพ่อค้าเลย
เอ้ยผมจองคุณคุณเขียนไว้ใช่ไหม
พ่อค้าก็บอกเปล่าป๊าไม่ได้จองกับผม
เออแต่ป่าเขาก็ยืนยันว่าตอนที่เขียนเขาก็เห็นด้วยนะ
เออแล้วมีการบอกว่าอย่าโกหกกันอย่านู่นอย่างนี้
แต่ว่าเป็นการพูดคุยกันแบบที่ค่อนข้างจะสุภาพเรียบร้อย

ทั้งสองฝ่ายยืนยันในความถูกต้องของตัวเอง
ตกลงกันไม่ได้สุดท้ายรับคำท้ากัน
หนึ่งแจ้งความสองไปสาบานกัน
สองวัดนะป่าโอบอกแบบนี้สองวัดนะวัดพระแก้ว
นายโกศลบอกได้เลย ป๋าโอบอกอีกวัดหนึ่งด้วย
นี่วัดพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยวัดสว่างอารมณ์เนี่ย

โกศลบอกได้เลย ผมก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจเหมือนกัน
นี่แหละฮะกลายเป็นประเด็นเลยนะครับคุณฮะ
ต้องติดตามกันต่อว่าสลากที่นครใจศรีนครปฐมแห่งนี้
มันจะอลละเวงเหมือนสลากที่อื่นอีกหรือเปล่า
แต่คนขายเขาก็บอกเขามีต้นคั่วนะ
คือทางนั้นเขาก็ยืนยันต้นคั่วของเขา

รู้เห็นว่าในแผงมีแปดสามห้า
นี่ผมจำเลขนี้ได้แม่นเลยรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วเนี่ย
มีสองกรณีแล้วนะต้องจำให้ได้แล้วนะคะ
เอาตำรวจเดี๋ยวจัดการให้เพราะว่าหลักฐานทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ว่ากันไปนะคะ